ที่หนุ่มหล่อคนนี้กันหน่อยดีกว่า

จากหน้าจอก็อยู่เบื้องหลังบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าผลงานยังคงดีเสมอนะคะ

เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้กำกับละครเต็มตัวค่ะ

รวมไปถึงแววด้วยเร็วนี้
อาจจะได้มาปั้นผลงานผ่านหน้าจอ

เมื่อไหร่พี่หนุ่มจะกลับมาเล่นละครเองบ้าง

ไปฟังพี่หนุ่มกันเลยค่ะ

เก้านะครับก็ยังมีดีใจครับ
คนยังจำได้กับผลงานที่เคยทำมาอย่างนี้

ก็หลายคนก็ถามมานะว่าไม่ได้เล่นก็
ก็จริงแล้วตอนนี้เราก็มาเป็นผู้จัดผู้ผลิตด้วย
โปรเจกต์ปีหน้าก็มีอยู่หลายเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
ที่กำลังเตรียมงานอยู่เรารวมถึงช่อง

มีมีครับ รอนะพี่ไม่ว่าจะผลงานเบื้องหลังเบื้องหน้า